โคต้ารัฐมนตรีของแต่ละพักเนี่ย
ตอนนี้ก็ออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
เป็นลักษณะโผ ว่าใครจะไปนั่งกระทรวงไหน อ่าครับ
แต่ว่าก็มีรายงานบอกว่าจนนาทีนี้
ก็ยังมีการเจรจาต่อรองกันอย่างต่อเนื่อง
เริ่มจากแก่นำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ย
สัญญาณก็ค่อนข้างชัดแล้วค่ะคุณผู้ชมว่า
คุณเศรษฐาทวีสินนอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว
ก็จะควบเก้าอี้กระทรวงการคลังด้วย
จากเดิมมีชื่อของคุณกิติรัฐนรนอง

ซึ่งจะนั่งควบนะคะที่ต้องควบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยตัวเอง
ก็เพราะว่าภารกิจสำคัญก็คือนโยบายกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งอยากจะผลักดันตรงนี้ให้สำเร็จนะคะ
ขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็จะนั่งรองนายกรัฐมนตรี
แต่ว่าจะได้ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตามที่มีกระแสมาตลอดหรือเปล่า
ก็ต้องจับตาดูค่ะเพราะว่าก็มีข่าวมาว่าพรรคเพื่อไทยก็ แสดงความประสงค์
อยากจะนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมภูมิใจไทยเนี่ย
เขาบอกถ้างั้นเอามหาดไทยมาแลก
สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อไทยจะปล่อยเก้าอี้มธหนึ่งหรือเปล่า
ตรงนี้ก็เดี๋ยวก็ต้องจับตาดูด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
และถ้าหากว่าเพื่อไทยนะคะเก็บกระทรวงคมนาคมไว้
คนที่จะนั่งเก้าอี้กระทรวงคมนาคมก็คาดว่ามีสองคนนะคะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจหรือคุณประเสริฐจันทรรวงทอง
ซึ่งถ้าดูตรงนี้เนี่ยเขาบอกน้ำหนักก็จะไปทางคุณสุริยะ
เพราะว่ามีบทบาทสำคัญในการช่วยเจรจาจัดตั้งรัฐบาล
คุณประเสริฐเลขาธิการพักน่าจะไปนั่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
นายแพทย์ชนน่านศรีแก้วค่ะซึ่งเตรียมจะลาออกจากหัวหน้าพัก
ก็จะได้รับเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการเป็นเครื่องปลอบใจว่ากันอย่างนั้นนะคะ
เดิมมีข่าวว่าจะไปนั่งว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ก็น่าจะตรงเป็นหมอแต่ก็มีข่าวมาอีกนะคะ
ว่าอาจจะต้องพลิกไปทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แต่น่าจะมีหนึ่งเก้าอี้สำหรับคุณคุณหมอชนน่านนะคะ
ขณะที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์จะนั่งว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และคุณสุธินคลังแสงก็มีกระแสว่าจะไปนั่งว่าการกระทรวงกลาโหม
ซึ่งก็ฮือฮานะคะเพราะว่าสำหรับกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ถ้าคุณสุธินไปนั่งจริงเขาบอกว่าก็จะฉีกประเพณีปฏิบัติอย่างมาก
เพราะว่าที่ผ่านมากระทรวงนี้ท่านนายกไม่ควบเอง
ก็จะให้อดีตนายทหารที่มีบารมีมารับหน้าที่
ก็มีอีกกระแสหนึ่งอ้างว่าส้มอาจจะไปถึงพักพลังประชารัฐ
ของพลเอกประวิทย์ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
ก็มีการวิเคราะห์กันว่ามันก็จะยิ่งผิดธรรมเนียมไปอีก
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการคุมเหล่าทัพจะอยู่ในพรรคแก่นำรัฐบาล
ก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเก้าอี้ที่จะต้องจับตามองค่ะ

ภูมิใจไทยแน่นอนคุณอนุทินเนี่ยก็จะนั่งรองนายกรัฐมนตรี
แต่ก็จะต้องจับตาว่าควบกระทรวงไหน
เพื่อไทยขอกระทรวงคมนาคมเดิมที่ก่อนนั้นรัฐบาลนี้เนี่ยคุณอนุทินคุมอยู่ใช่ไหมคะ
ภูมิใจไทยก็เลยขอแลกกับกระทรวงมหาดไทย
ถ้าเป็นไปตามนี้คุณอนุทินก็จะนั่งรองนายกควบมหาดไทยด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับหลายตำแหน่งนะมันมีกระแสข่าวออกมาแล้วมันซ้อนๆกันอยู่นะครับ
ก็คือยังยังไม่ลงตัวแหละคนนี้ใครอะนะครับ
ครูใหญ่ของพักภูมิใจไทยคุณเนวินชิดชอบ
รัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและกีฬาน่าจะเป็นของลูกชายของคุณเนวินครับ
คือคุณชัยชนกเนี่ยนะครับเป็นนักเรียนนอกนะครับกลับมาช่วยดูแลนะครับทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แล้วก็ยังก้าวไปสู่ระดับโลกด้วย
ส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเจ้าของเก้าอี้เดิม
รัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาแน่นอนครับ
แต่หลีกไปไหนอะหลีกไปรัฐมนตรีว่า
เอามันก็ไปซ้อนกับข่าวที่บอกว่าน่าจะไปเป็นของพลังประชารัฐเขาเอา
พูดถึงพลังประชารัฐดูพลังประชารัฐเลยละกัน
คือเขาบอกว่าลุงป้อมฮะพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
จะส่งน้องชายคือบิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ
อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาดำรงตำแหน่งนะครับ
ในคณะรัฐมนตรีในตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรี
แล้วอาจจะควบว่าการอีกกระทรวงหนึ่งนะครับ
กระแสระบุว่าลุงป้อมต้องการให้น้องไปคุมกลาโหม
แต่มันก็คงจะเป็นไปได้ยาก
คาดว่านี่แหละครับที่ที่ที่ผมนำเรียนว่ามันซ้อนกันอยู่
เพราะว่าก็มีข่าวออกบอกว่าจะไปดูกระทรวงธรรมชาติ
เห็นไหมฮะซ้อนกับเมื่อกี้แล้วแสดงว่ายังไม่ลงตัว
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าครับที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่า
จะไปเป็นช่วยว่าการมหาดไทยนะครับ
ล่าสุดน่าจะนะน่าจะไปลงตัวที่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
เพราะว่าเดิมเนี่ยนะครับเคยนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ
แต่ก็ต้องไปนู่นวัดพลังกับคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
แกนนำคนสำคัญของเพื่อไทยเขาที่เขาก็อยากจะมาคุมกระทรวงเกษตรเหมือนกัน
ไปดูรวมไทยสร้างชาติครับแล้วก็มีการนะครับคุยกันเสร็จ
ก็ได้กระทรวงพลังงานมาดูแลแหละแต่คนที่จะมานั่งรัฐมนตรีว่าการเนี่ยยังไม่นิ่งนะครับ
เดิมเนี่ยคือเป็นคุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาว
ซึ่งก็นะครับรับตำแหน่งมาตั้งแต่รัฐบาลลุงตู่
จำชื่อได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมฮะแต่ล่าสุดมีข่าวว่าหัวหน้าพักเลย
คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นมือขวาของพลเอกประยุทธ์
ณเวลานี้นะครับจะไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเองเลยครับ
ก็เป็นนักกฎหมายด้วยส่วนคุณสุพัฒนพงศ์ก็อาจจะไปนั่งนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็นะครับต้องตั้งคำถามว่า
ผลงานที่ผ่านมาของสุของคุณสุพัฒนพงษ์เนี่ยไม่เข้าตาหรืออย่างไรนะครับ
หรือมีปัจจัยอะไรมาแทรกซ้อนส่วนคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับ
ถ้าไม่มีเหตุพลิกโผล่จริงนะครับก็น่าจะได้สารงานต่อ
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเหมือนเดิม
ไปดูคนนี้ครับนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาครับ
เมื่อวานบอกว่าไปในฐานะนะครับก็ลูกของคุณบรรหารนะฮะนะครับ
ไปรับคุณทักษิณชินวัฒน์ที่ท่ากาศยานานาชาติดอนเมืองนะครับ
สัยสงสัยจะไม่ได้ไปทำหน้าที่ในกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อแล้ว
แต่ถือว่าเป็นการอัปเกรดนะ ถือว่าเป็นการอัปเกรด
ถ้าจะได้ไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับเนี่ยมีกระแสข่าวแบบนี้นะฮะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องครับจากประชาชาติ
ก็น่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อันนี้เนี่ยชื่อไม่เปลี่ยนเลยชื่อไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
ก็อาจจะมีภารกิจนะครับในการที่จะต้องติดตามนะครับ
ดูแลนายทักษิณชินวัตรด้วยหรือเปล่าที่อยู่ในกระบวนการที่น่าจะนะครับ
ยื่นขอพระราชทานอภัยโทษนะฮะในเร็วนี้ครับ